ก่อนที่วันนี้จะมีพิธีชาปนกิจนะครับ
เข้ามากราบศพของคุณตาจรูน

เพราะว่าติดเรื่องของภารกิจการเกณฑ์ทหารนะครับ
ส่วนครอบครัวของคุณตาจรูนก็อโหสิกรรมให้นายจอร์จแล้วนะฮะ
โดยนายธราธรโสติยังหรือว่าจอร์จเข้ากราบศพนายจบรูนมณีพันธ์
หรือว่าคุณตาซาเล้งในวันสวดพระพิธรรมศพคืนสุดท้าย
ที่วัด สุนทรารามหรือว่าวัดห่อหมกอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับหลังจากเป็นคนทำร้ายคุณตาซาเล้งจนได้รับบาดเจ็บและคุณตาเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับขณะที่เข้ากราบศพนั้นแล้วก็เข้าพบกับญาติๆของคุณตา
ซาเล้งนายจอร์จมีสีหน้าเรียบเฉยเดินทางมาที่วัดพร้อมกับพี่ชายและก็แฟนสาว
และพี่ชายกล่าวเพียงสั้นนะครับว่าในวันชาปนกิจศพ
คงไม่สามารถที่จะมาร่วมบวชหน้าไฟให้กับคุณตาจรูนได้
เนื่องจากต้องเดินทางไปเกณฑ์ทหาร
แต่ทางครอบครัวของจอร์ดจะมาร่วมพิธีชาปนกิจศพในวันนี้อย่างแน่นอนนะครับ

ซึ่งก็เตรียมบวชให้กับผู้เป็นพ่อ

เองก็ได้ชดใช้เรียบร้อยแล้วนะ หากพูดถึงความรู้สึกตอนนี้
ตอนนี้อโหสิกรรมให้แล้ว
โหสิกรรมให้แล้วแล้วก็ญาติญาติทุกคนก็ต่างอโหสิกรรมให้หมดแล้วนะครับ

ในวันนี้จะมีพิธีชาปนกิจศพในเวลา สิบหก นาฬิกานะครับ